คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันเลยในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
แชร์คลิปกันอีกแล้วเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ที่ขับขี่รถยนต์
คราวนี้เป็นรถเบนส์สีขาวนะคะ
ที่ทำให้ลงมาแล้วก็มีปากเสียงกับคู่กรณีด้วย
ก่อนอื่นเราไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันก่อนค่ะ
อืม

อะไรอะ อ๋อ ทำไม แล้วไงครับ

ไม่มีครับผมเปิดกระจกดูบุหรี่

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ขับปาดมาจากเลนขวาเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็มาเบรกชะลออยู่ที่หน้ารถ

จอดข้างทางเปิดประตูเดินออกมา
ก็มีปากเสียงกับคู่กรณี
ไปฟังช็อตที่เขามีปากเสียงกันนะคะ แล้วไงครับ มีปัญหาอะไรครับ ไม่มีครับ ผมเปิด
ดังได้แชร์คลิปนี้นะคะพร้อมกับข้อความ

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเชิงตำหนิ
ถึงพฤติกรรมการขับรถของคนที่ขับเบนส์
คือคลิปเต็มเนี่ยคุณผู้ชมประมาณสัก เก้า นาที

ก็มองว่ารถเบนท์ตบไฟไล่รถอื่นมาตลอดทางเลย
มาถึงจังหวะที่เจ้าของคลิปขึ้นสะพาน
ก็ทำให้ฝั่งเบนส์เข้าใจว่าถูกเปิดไฟใส่
ก็เลยเอ่อเกิดมากลายเป็นปัญหาแบบนี้
ส่วนอีกด้านหนึ่งมองว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม

เหมือนกับบีบแต่นิดนึงด้วยปิ๊นแล้วก็ขับไป
แต่เอ๊ะทำไมไม่ช่วยระงับเหตุหรือว่าไม่สอบถาม
ทีนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ บอกว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้น
เมื่อวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมานะคะ
ก็เกิดบริเวณที่ขณะที่ขับรถจากแยกเหม่งจาย
มุ่งหน้าโลตัสเลียบด่วนรามอินทา
ระหว่างทางมองเห็นแล้วแหละว่าเบนซ์สีขาว
กำลังแซงสิบล้อออกขวาแต่ไปติดเชฟโรเลตอีกคันนึง
ก็เลยเปิดไฟสูงใส่ซึ่งรถคันนั้นก็หลบให้
จังหวะที่ตัวเองขับแล้วก็แซงลงสะพานมาเนี่ย
ได้ยินเสียงบีบแตรตามหลังก็เลยขับเข้าเลนกลาง
เพื่อให้เบ้นเนี่ยแซงแต่ปรากฏว่าคนขับ
ขับปาดหน้าแล้วก็จอดลงมาหาเรื่อง
แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจนครบาลโคครามนั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการแชร์กัน
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่าคนที่ขับเบนซ์เนี่ย
ก็มีมีความใจร้อนมีสบถด้วย
หลังจากนั้นทุบรถเจ้าของคลิปนิดนึง

ใจเย็นนะฮะช่วงนี้ช่วงการขับขี่นะครับ